ท่านผู้ชมครับเราดูสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะฮะ
ตอนนี้มีปัญหาหลายจังหวัดนะครับโคราชปราจีนสระแก้วนะครับ
ฝนตกหนักมาโอ้โหหลายสัปดาห์นะครับ
ตอนนี้เพิ่งเริ่มหยุดนะครับแต่ว่าท่วมขังสูงอยู่นะครับ
ไปที่สะแก้วก่อนนะครับที่นี่นะฮะพื้นที่ตลาดอำเภออรัญญประเทศนะครับ
วันนี้น้ำลดลงสักประมาณสิบเซนติเมตรแล้วแต่ก็ยังสูงอยู่อย่างนี้นะฮะ
คือนี่ลดแล้วนะฮะลดลงไปสิบเซนติเมตรนะครับ
ต้องใช้เรือเข้าไปนะฮะช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ต่างนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมที่ตัวเมืองอรัญญประเทศที่สะแก้วเนี่ย
ชาวบ้านบอกเดือดร้อนหนักมากน่าจะหนักที่สุดในรอบแปดปี
แต่เชื่อว่าหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีกนะครับ
สักสามถึงห้าวันน้ำน่าจะไปได้หมดนะฮะน่าจะไหลไปได้หมด
แล้วก็คืนสู่ภาวะปกติ
วันนี้สองพี่น้องคุณบินคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่สะแก้วด้วยนะครับ
นี่ฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นบ้านเกิดของพี่บินกับพี่เอกพันธ์นะฮะ

ทีมของพี่บินก็ขนอาหารเครื่องดื่มเอาเทียนไขเอายากันยุงด้วยนะครับ
เอายาแก้ไข้ด้วยอุปกรณ์ทำแผล
ลุยไปน้ำเนี่ยจุดนี้สูงสองเมตรกว่าเข้าไปช่วยชาวบ้านที่ตำบลท่าข้าม
เพราะว่าหลายครอบครัวออกมาไม่ได้ เวลาไปก็ต้องหาเนี่ยฮะ
สิ่งที่จะใส่ข้าวของไปได้บางทีเรือบรรทุกไม่หมด
ต้องเอาโฟมใหญ่อย่างนี้คุณเขียนมาสอนแล้วก็ค่อยลากกันเข้าไปนะครับ
ส่วนทีมของพี่ไทยเอกพันธ์นะครับนำเรือเจ็ดลำแยกไปช่วยที่ตะมนต์บ้านใหม่
กับตำบลบ้านใหม่ไซงามที่อำเภอโคกสูง
เพราะว่าจุดนี้นี่ฮะอย่างที่พี่ไทยไป
คือผู้เท่าผู้แก่หลายท่านไม่ยอมออกมาจากบ้าน
ก็คงเป็นห่วงบ้าน ใช่ใช่หลายคนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็ไปก็ร้องพรงร้องเพลงให้คลายเครียดกันนะครับ
ช่วยเหลือกันฮะในช่วงเวลานี้ครับ

สถานการณ์น้ำท่วมในชุมชนตลาดเก่าเทศบาลตำบลกบิน
ระดับน้ำเนี่ยนะคะก็เข้าท่วมพื้นที่ชุมชนประมาณเมตรกว่านะคะ
ชาวบ้านก็ต้องนำเรือออกมาใช้
บ้านไหนไม่มีเรือก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคอยดูแลรับส่ง
เมื่อช่วงบ่ายค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี

นี่ค่ะโรงเรียนเทศบาลสองวัดใหม่ท่าพาณิชย์
เขตเทศบาลตะมนต์กบินโอ้โหนี่น้ำไหลเข้าไปเนี่ยนะคะ

ทางแควร์พระปรงก็เริ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
อาคารอนุบาลโรงอาหารน้ำท่วมก็เกือบเกือบเมตรนะคะ
โรงเรียนก็ต้องย้ายนักเรียนไปชั้นสอง
ครูนักเรียนเจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสาก็มาเนี่ย
ช่วยกันย้ายข้าวของค่ะ ครับ ไปดูที่ ปักธงชัยนะครับ

จุดนี้ก็ถือว่ายังน่าห่วงนะครับ
เพราะว่าฝนที่ตกเหนือเขื่อนลำพระเพลิงเนี่ย
ทำให้มวลน้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนกับถนนหลายสายในพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะตลาดเก่าเมืองปักธงชัยนะครับตอนนี้น้ำท่วมสูงเนี่ยบางจุดนี่สูงเมตรกว่านะฮะ
ร้านค้าต้องปิดหมดแต่บนถนนนี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ
การช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับทางเทศบาลเมืองปัก
นะครับได้ทำถุงยางชีพแล้วก็ตั้งโรงครัว

ภัยนะครับ แล้วก็ที่น้ำที่เขื่อนลำพระเพลิงนะฮะ
ปริมาณน้ำตอนนี้ปริมาณเก็บกักอยู่ที่
ล้านลูกบาทเมตรหรือคิดเป็น
เปอร์เซ็นต์ก็คือเยอะกว่าปริมาณเก็บได้ของเขื่อนนะฮะมากกว่าปีที่แล้วอยู่สี่เท่านะครับ
ตอนนี้ก็ต้องเร่งระบายน้ำลงสู่ลำน้ำสาขลาแล้วก็คลองส่งน้ำนะครับ
น้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่รุ่มต่ำหลายจุดนะฮะในพื้นที่ปักธงชัยนะครับ
ที่ปางพระโคด้วยนะฮะซึ่งเป็นโบราณสถานอายุเก่าแก่ประมาณเก้าร้อยปีนะครับ
แล้วก็ทหารจะเอากระสอบทรายมาทำพนังกั้นเอาไว้
แต่ก็ต้านไม่อยู่นะฮะเข้ามาก็ท่วมแถวแถวองค์ฐาน นี่ฮะท่วมหมดเลยตอนนี้
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดกันหน่อยนักข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ชุมชนตลาดเก่าชุมชนโนนอีแซวตอนนี้น้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรนะคะ แล้วฝนก็ยังตกอยู่ด้วยอะค่ะ ครับ
ติดตามจากคุณปิยชาติคงถิ่นได้เลยค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนนิวาสวัฒนกิจในตัวเมืองปักทงชัยนะครับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น้ำท่วมค่อนข้างวิกฤตนะครับ
จะเห็นว่าระดับน้ำค่อนข้างสูงนะครับนอกเหนือจากชุมชนชัยมงคลหรือว่าชุมชนโนนอีแซวนะครับ

น้ำท่วมสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
สำหรับบริเวณนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อกัน

ก็จะต้องใช้รถยกสูงหรือว่าเรือ

อาศัยอยู่บริเวณชั้นสองของบ้านนะครับ
หลายคนนะครับก็บอกว่าเป็นห่วงทรัพย์สินนะครับ
ก็เลยยังคงต้องอาศัยอยู่ภายในบ้านนะครับ
แล้วก็ความช่วยเหลือต่างก็จะมาทางรถ
ภัยน้ำท่วมที่นี่นะครับซึ่งวันนี้เองนะครับ
ก็ได้มีการนำเอา ถุงยางชีพนะครับแล้วก็น้ำดื่มมามอบให้นะครับ
เนื่องจากว่าลงมาจากชั้นสองของบ้านไม่ได้นะครับก็จะมีการใช้ถังแบบนี้นะครับ
โรยลงมาครับเพื่อที่จะรับสิ่งของที่ผู้ใจบุญต่างนำมามอบให้นะครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็น ชุมชนที่อยู่ในเขตเทศบาล
หรือว่าชุมชนที่อยู่ระแวกใกล้เคียงก็จะได้รับผลกระทบ ค่อนข้างที่จะเหมือนเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างที่จะสูง
เนื่องจากว่ายังมีมวลน้ำนะครับที่ไหลมาจากเขื่อนลำพระเพิง
แล้วก็อ่างเก็บน้ำที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
ที่ไหลบ่าลงมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เองก็พยายามระบายลงไปยังพื้นที่รุ่มต่ำนะครับ
แต่ก็ยังมีน้ำท่วมสูงอยู่นะครับ
คาดว่าอาจจะใช้เวลาหลายวัน
ตอนนี้มันทรงลดลงนิดหนึ่งประมาณสักสิบเซนนะครับ
กลัวไหมครับว่ามันจะมาอีกเพราะอย่างที่บอกก็คือเมื่อเช้า

ตอนนี้อยู่ยังไงครับในเมื่อลงมาชั้นสองของบ้านไม่ได้
ก็อยู่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ข้างบน
ตอนแรกคิดว่าไม่ไม่น่าจะขนาดนี้ครับ
แต่ว่าปีห้าสามเราเราโดนหนักกว่านี้
นอกจากนี้ครับทีมข่าวของเรายังได้นั่งเรือท้องแบนเข้าไปในพื้นที่ชุมชนชัยมง
คนหรือชุมชนโนนอีแซวนะครับที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักตอนนี้นะครับ
มีทั้งผู้พิการคนชราที่อาศัยอยู่ภายในตัวบ้านนะครับ หลายคนก็บอกว่า ถึงน้ำจะท่วมสูงก็ต้องทนอยู่นะครับ เพราะว่า ถ้าไปอยู่ที่อื่นก็ห่วงทรัพย์สินภาย
การเข้าออกก็ลำบากนะครับ น้องสาวพิการไง มันไปลำบาก จะขึ้นเรือก็จมน้ำก็เรียบร้อยอะ พอเขามันเก่งไปหมดน่ะมันเขาเป็นแบบพวก
ระดับน้ำยังคงท่วมสูงในหลายชุมชนนะครับทั้งในเขตตัวเทศบาลเมืองเมืองปักแล้วก็ชุมชนโดยรอบนะครับ
ซึ่งประชาชนเองก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุด
ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ